คุณผู้ชมครับไปดูศึกสากกระเบือที่แพร่กันหน่อย
ผมพูดไม่ผิดนะศึก สากกระเบือจริง เออ อ๋อเหรอ
สามีภรรยาคู่หนึ่งดื่มเหล้ากันจนเมาดื่มเหล้ากันไป
ดื่มเหล้ากันมาพูดจาไม่เข้าหู เมียเอาสากกระเบือไปไล่ตีหัว คือพูดไม่เข้าหูแต่สากเนี่ยเข้าหัวค่ะ เข้าหัว
ต้องพันหัวอย่างนี้เพราะเลือดเยอะมากแล้วก็เมานะครับ
ตำรวจก็ต้องไปครับตำรวจสพบ้านกวางที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
คือชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจมาหน่อยเถอะผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันตีกันเลือดอาบเลย
ตั้งวงกินเหล้าอยู่ในบ้านนี่แหละครับนะมีคนเจ็บเพราะว่าตอนแรกนะ
เลือดเต็มไปหมดชาวบ้านก็อู้ทำยังไงดีนะฮะก็เอาเอาประสานกู้ภัยไปด้วยตำรวจก็ไปด้วยนะฮะ
ทีนี้ในบ้านเนี่ยไปเจอคนเจ็บนะฮะอายุสามสิบสองปีอันนี้ฝั่งภรรยานะชื่อว่าดาแล้วกันเป็นนามสมมุตินะฮะ
บาดเจ็บหัวแตกนะฮะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตำบลบ้านเหล่าก็มาช่วยประถมพยาบาลทำพงทำแผลกันก่อน
แต่ในบ้านยังมีการตั้งวงเล่ากันอยู่นะครับ นะเบื้องต้นคนในวงเล่าบอกว่าอุ้ยเขาล้มล้มเจ็บเองไม่ได้มีใครไปทำอะไรเขาหรอก
เขาล้มเมาเหล้าหัวฟาดพื้นไปแต่ตำรวจไม่เชื่อเพราะ เนี่ยตำรวจเขาเขาเขารู้อยู่แล้วว่าแผลที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการโดนตีหรือว่าล้ม
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวนะแผลที่ผู้หญิงคนนี้เป็นไม่ได้เกิดจากการล้มมันถูกของแข็งตีแน่ๆอ้าวว่ายังไงดาตำรวจถามคุณดาที่เป็นคนเจ็บ
บาดแผลเนี่ยฉันไม่ได้ล้มหัวแตกฟาดพื้นนะคุณ ตำรวจแต่ แฟนฉันน่ะ ชื่อว่าวุฒิเนี่ย มาตี เออ อืม อะ
แล้วที่สามมันก็มีเลือดด้วยไงนะฮะยาวทีเดียวเชียว

โอ้ยเจ็บก็เจ็บเมาก็เมานะคุณผู้ชมก็สงสารนะ
อ้าวดาบอกว่าแฟนเป็นคนทำอาวุธวุฒิว่ายังไง
วุฒิเป็นแฟนของดานะฮะ
วุฒิบอกว่าผมพาดาเนี่ยมาดื่มเหล้าที่บ้านหลังนี้
แล้วพอดื่มไปก็มีปากเสียงกันกับดาวนี่แหละ
นะฮะแล้วเขาก็ไปคว้าสักกระเบือมาตีผม
แต่ผมหลบได้ไงผมก็เลยแย่งมา
พอแย่งมาด้วยความโมโหจะตีใช่ไหมล่ะ
นะฮะก็เลยตีกลับไปสามทีครับจนล้มเลือดนองเต็มพื้น
แต่กลัวความผิดก็เลยบอกว่าแฟนล้มหัวฟาดพื้นซะเองนะครับ
สุดท้ายเหตุการณ์นี้ศึกสากะเบือเกิดจากความเมา
เพราะเมาแล้วพูดจะไม่รู้เรื่องก็เลยทำร้ายกันแบบนี้ครับ